คุณผู้ชมคะไม่สนิทอย่าติดว้าวเดี๋ยวจะร้าวไม่รู้ตัว

รุ่นพี่สิบห้าไม่พอใจเรียกให้น้องมาขอโทษ
พอปรากฏว่าน้องมารุ่นพี่ทำร้ายร่างกายน้องสิบห้าทำร้ายร่างกายสิบสี่ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วคลิปนี้เพจอยากดัง
นักข่าวของเราก็เลยโทรไปคุยกับแม่ของน้องวัยสิบสี่ที่โดนทำร้ายเนี่ยนะ
แม่เล่าให้ฟังว่าจริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่กลางเดือนกุมภาแล้ว
แต่คลิปเนี่ยมันเพิ่งหลุดมาแล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวช่วงนี้
ย้อนกลับไปวันที่เกิดเหตุแม่บอกวันนั้นน่ะวันที่ลูกโดนเตะโดนตบเนี่ยนะ
ลูกกลับมาคือหน้ามีแผลแม่ก็ถามว่าไปโดนอะไรมา
แล้วตอนนั้นแม่ไม่ได้ติดใจอะไรแม่ก็ปล่อยเรื่องผ่านเรื่อยมา
ยังไม่ทันเห็นไอ้คลิปแบบนี้นะ
ใช่ค่ะจนมาเมื่อวานนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชมแม่เพิ่งเห็นคลิป
แม่บอกโอ้โหไอ้ที่บอกว่ามีเรื่องกับรุ่นพี่นี่ลูกฉันโดนขนาดนี้เลยเหรอ
เหมือนกับกดหัวใจกดไลค์อะไรอย่างนี้

ก็เลยเรียกน้องมาขอโทษแล้วก็มีการทำร้าย

เดี๋ยวจะไปดำเนินคดีกับคนที่ทำร้ายลูกสาว

อันนี้ฟังในมุมของแม่ของน้องที่ถูกเตะถูกตบแล้วนะ
เราไปฟังรุ่นพี่ที่ก่อเหตุบ้างค่ะ
เธอเนี่ยเรียกว่าเฟิร์นละกันอายุสิบห้าปี
อ้างแบบนี้ว่าน้องน่ะมากวนก่อน
แล้วก็นัดให้รุ่นน้องมาขอโทษที่บ้าน

จังหวะที่น้องยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าขอโทษค่ะ
ในใจของเฟิร์นรุ่นพี่วัยสิบห้าเนี่ยคิดย้อนไปถึงเหตุการณ์

แล้วทีนี้อยู่ก็โมโหขึ้นมาค่ะ

ซึ่งตัวเธอรุ่นพี่วัยสิบห้าอยากจะขอโทษทุกคน

อันนี้คือสิ่งที่เธอโพสต์ลงในเฟซบุ๊คแบบนี้นะคะ
แล้วก็ทีมข่าวของเราพยายามที่จะติดต่อทางฝั่งของน้อง
ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะที่ถูกทำร้ายเนี่ย
แต่น้องไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับคุณผู้ชมฮะ
ฝากผู้ปกครองด้วยอย่าให้เกิดความรุนแรงขึ้น
จากบุตรหลานของท่านนะฮะ